โรงเรียนสังกัดตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม นะคะ

ขออภัยนะคะรถจักรยานพระราชทานค่ะ
จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ในโครงการปันน้ำใจปั่นสู่ฝัน
จักรยานเพื่อน้องครั้งที่สองค่ะ
ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบ

จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
โครงการปันน้ำใจปั่นสู่ฝัน

ให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
สังกัด สิบสี่ โรงเรียนจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบห้า คันค่ะ
โดยมีครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในสังกัดเป็นผู้รับมอบที่ห้องประชุมประชุมกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบ
ค่ายรามคำแหงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
ซึ่งโครงการนี้นะคะก็จัดขึ้นโดยสมาคมสิทธิ์เก่าคณะบริหารธุรกิจ
ร่วมกับคณะบริหารธุรกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้า
รวมทั้งอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรเป็นการตอบแทนสังคม
รวมทั้งจัดหาจักรยานมอบให้เด็กนักเรียนในถิ่นธุรกันดาล
เป็นการสนับสนุนให้เยาวชนได้ออกกำลังกาย
และก็ส่งเสริมการรักษาสุขภาพ
สนับสนุนการลดการใช้พลังงาน
เพื่อลดภาวะโลกร้อนอย่างยั่งยืนค่ะ